มาติดตามความหวานปนแซ่บของคู่นี้กันหน่อยนะคะ
สำหรับกวินดูวานและปุ้มปุ้ยพันธิพา
บอกเลยว่าโอ้โหคู่นี้เคมีตรงกันตรงกัน
เรื่องความแซ่บนี่ไม่มีใครยอมใคร
ก่อนหน้านี้สาวปุ้มปุ้ยเขาออกมารีวิวคุณสามีออกสื่อ

ใช่เขารีวิวเกี่ยวกับเคล็ดลับการมัดใจสามี
หลังจากที่ได้รับกระเป๋าแบรนดเนมราคาครึ่งล้านคลิป

ได้รับกระเป๋ามาแล้วจะทำอะไรให้เป็นการตอบแทน
ฟิลนั้นนะคะล่าสุดค่ะถึงคิวของกวินบ้าง
งานนี้หนุ่มกวินเองก็ยอมรับนะคะว่าคลิปสัมภาษณ์ของภรรยาที่หลายคนได้ดู
ก็มีทั้งชอบและไม่ชอบแต่มองแต่เจ้าตัวนะคะมองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ส่วนคนที่คอมเมนต์แรงถึงภรรยาหนุ่มกวินเองก็ไม่ใส่ใจนะ
มองว่าคนเหล่านั้นเนี่ยรู้จักภรรยาแค่เพียงด้านเดียวค่ะ
มุนเห็นแล้วเขา set standard ผมไม่ถึงเขาแน่นอนเขาทำท่าอะไรนะ เดาะแล้วก็โหม่งใช่ไหม คือผมก็อยากพูดแบบพูดแบบสองแง่มสองง่าม เราดูจะจบ
แต่ว่าบางทีแบบคนมันก็เข้ามาคอมเมนต์กันไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้
แต่จริงตัวปุ้ยเองผมขอแบบแก้ให้เขาแล้วกันว่าเขาจริงเขาเป็นคนที่จิตใจน่ารักนะครับ
แล้วเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะวางแผนกับทุกเรื่องทุกสิ่ง

หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่ปุ้มปุ้ยจะมีน้องสักทีปุ้มปุ้ยบอกว่าตอนนี้พักไว้ก่อนเพราะว่าเพิ่งจะซื้อบ้านไป
ใช่ค่ะชีวิตรักไม่จืดจางแน่นอนถ้าเกิดว่าใครได้ดูเคล็ดลับคู่นี้นะคะ